สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่เป็นข่าวอยู่นี้ออกจะงงงหน่อย
ท่านก็อย่าแปลกใจ ถ้าจะบอกว่าโอกาสที่จะได้โหวตคุณพิธาอีกรอบหนึ่ง
ก็ยังมีอยู่ ท่านอย่าแปลกใจถ้าจะบอกว่าการโหวต คุณเศรษฐา
อาจจะโหวตได้สองหนก็ได้ เพราะเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่มันต่อเนื่อง
ถามว่าจะเป็นไปได้ยังไง ก็รัฐสภาเขาโหวตตีตกไปแล้วนี่
ลงมติกันว่า มันเป็นยติโหวตได้หนเดียวแพ้ก็แพ้เลย
แต่ว่าฝ่ายที่เห็นต่างเขาบอกว่ามันไม่ใช่ยติ
มันเป็นบทบัญญัติตามรัฐมนูล แต่ว่าที่เป็นข่าวขึ้นมา
เป็นที่มาของเรื่องนี้ท่านดูหัวข่าวนี้
มติผู้ตรวจการแผ่นดินส่งสารรัฐมนูลตีความมติที่ประชุมรัฐสภา
หัวข่าวที่สองตามมา ขอให้ศาลมีคำสั่ง
ชะลอเลือกนายกไปก่อนจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย
ผมมีหน้าที่ที่จะอธิบายเรื่องยากให้เข้าใจง่ายว่า

สภามีมติเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา
การโหวตเลือกนายกเขาก็บอกว่าเป็นยติ
เลือกได้หนเดียวตกแล้วก็ตกเลย
แต่แปดพักที่จะตั้งรัฐบาลเขาบอกมันไม่ใช่ยติ
แต่มันเป็นข้อกำหนดตามรัฐมนูล ว่าด้วยการเลือกนายก
ฉะนั้นการที่รัฐสภามีมติอย่างนั้นเนี่ย
เท่ากับว่าข้อบังคับสภา
มันใหญ่กว่าบทบัญญัติของรัฐมนูลสิ

แล้วหลังจากนั้นจำได้ไหมครับ
พอมีมติออกมานักวิชาการครูบาอาจารย์โอ้ยออกมากระหึ่มไปหมด
อดีตคณะบดีคนดังทั้งหลาย
รวมทั้งคณะบดีคนปัจจุบันออกมาเรียงหน้า

ไม่ว่าจะศาสตราจารย์พิเศษดรธงทองจันทรางสุ
ไม่ว่าจะเป็นดรบวรศักดิ์อุวรรณโณ
ดรบวรศักดิ์เนี่ยถึงขนาด
เขียนโพสต์ออกมาว่า
สอนรัฐมนูลมาสามสิบกว่าปี
ต้องทบทวนแล้วว่าจะสอนต่อไปไหม

หรือคณะบดีนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์อย่างดรมุนินพงศาปานเนี่ย
บอกว่าในมุมของคนสอนกฎหมายพูดเรื่องนี้แล้วมันถอนหายใจมันเหนื่อย
แล้วก็อ่อนแรงไปทุกครั้ง

ร้อยสิบห้าคณาจารย์นิติศาสตร์
แถลงการไม่เห็นด้วยกับมติของสภา
ที่ให้ข้อบังคับใหญ่กว่ารัฐมนูล

ดูเนื้อหาหลักๆเมื่อวานนี้ที่หนึ่งร้อยสิบห้าคณาจารย์นิติศาสตร์เขาแถลงการเนี่ย

เรื่องลำดับชั้นกฎหมาย
รัฐมนูลเป็นกฎหมายสูงสุด
กฎหมายลำดับต่ำกว่าต้องไม่ขัดรัฐมนูล
อาจารย์นิติศาสตร์เขาเห็นว่าผลของการลงมตินี้
ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของนายพิธาหรอก
แต่ว่ามันเป็นบรรทัศน์ที่ผิดพลาดของรัฐสภา
ที่สำคัญคือบรรทัศน์เสียงข้างมากของรัฐสภา
ที่ตีความให้ข้อบังคับการประชุมของตัวเองให้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ
นี่ความเห็นหลักๆของหนึ่งร้อยสิบห้า อาจารย์นิติศาสตร์นะ
แล้วเขาออกความเห็น

คณาจารย์นิติศาสตร์เห็นว่ามติของรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม หกหก
เป็นการเอาการเมืองมาอยู่เหนือหลักกฎหมายและขัดรัฐธรรมนูล
จึงขอเรียกร้อง ให้รัฐสภายกเลิกมตินี้
หาไม่แล้วการเรียนการสอนนิติศาสตร์เรื่องลำดับชั้นของกฎหมายและหลักการปกครองโดยกฎหมาย
ที่มีหลักรัฐมนูลเป็นกฎหมายสูงสุด
ยากที่จะดำเนินโดยปกติในประเทศไทยต่อไปได้
นี่ ใหญ่ไหมล่ะครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวที่มีน้ำหนักและทรงพลัง
ผมถึงบอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
ถ้าเราไม่ฟังคณะบดีคณะนิติศาสตร์
เราไม่ฟังครูบาอาจารย์ที่เขาสอนนิติศาสตร์
แล้วเราจะฟังใคร แล้วเราจะฟังใคร
ฉะนั้น เรื่องนี้ ถึงบอกว่า มันเป็นเรื่องใหญ่
นอกจากอาจารย์คณะนิติศาสตร์แล้วก่อนหน้านี้
มีอาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์พรชัยเทพปัญญา
เขาเป็นนักวิชาการอิสระ
เขาก็ไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน

แล้วเขาขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นไปถึงศาลรัฐธรรมนูล

ได้ประชุมปรึกษาหาลือและเห็นชอบร่วมกัน
ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความมติที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
แล้วขอให้ศาลรัฐธรรมนูลมีคำสั่งยุติโหวตเลือกนายกเอาไว้ก่อน
จนกว่าสารรัฐมนูลจะมีคำวินิจฉัยเรื่องนี้ออกมา
นี่ นี่คือที่มาที่เป็นข่าวที่รายงานไปเมื่อสักครู่
แล้วถ้าเป็นไปตามนี้มันจะเกิดอะไรตามมาล่ะ
ถ้าเป็นไปตามนี้หนึ่ง การโหวตเลือกนายกวันที่ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
คงจะต้องเลื่อนไปก่อนหรืออาจจะต้องเลื่อนไปก่อน
แล้วรอให้สารรัฐมนูลวินิจฉัย
บ่ายวันนี้ ที่รายงานไปเมื่อสักครู่ในข่าวว่า
ประธานจะหารือกับฝ่ายกฎหมาย
อาจจะตัดสินใจกันวันนี้หรือตัดสินใจพรุ่งนี้ว่าจะเลื่อนออกไปก่อน
แล้วถ้าศาลตีความว่ามติที่ประชุมไม่ถูกต้อง
ถ้าเป็นไปตามนี้ก็ต้องนำมาโหวตใหม่ได้เป็นรอบที่สอง
ขึ้นอยู่กับก้าวไกลเขาจะเสนอโหวตไหม
แต่ผลพวงที่ตามมาคือพักเพื่อไทยที่จะเสนอคุณเศรษฐาโหวตเนี่ย
ก็จะคลายล็อกได้ในแง่ที่ว่า
ของเก่า โหวตได้หนเดียวแต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีมติว่าอย่างที่บอกมาเนี่ย
ก็โหวตได้หนสองหรือหนสาม ถ้าคะแนนมันเพิ่มอย่างมีนัยยะสำคัญ
นี่คือสิ่งที่ต้องลุ้น จากศาลรัฐธรรมนูล
ทีนี้ถ้าดูดูไทม์ไลน์ สารรัฐมนูลเนี่ย
เขาประชุมกันทุกวันพุธ วันพุธที่จะถึงนี้
ตรงกับวันที่ยี่สิบหกกรกฎาวันพรุ่งนี้
ต้องลุ้นว่าสารรัฐมนูลจะรับคำร้องไหม
ซึ่งส่วนใหญ่จะรับ เพราะว่ามีคนไปร้องผ่าน องค์กรตามรัฐมนูล

ฉะนั้นถ้าร้องผ่านไปจากผู้ตรวจการแผ่นดินอย่างนี้
ส่วนใหญ่จะรับ รับแล้วจะพิจารณาสั่งให้โหวต
การโหวตเลื่อนออกไปอีกหรือไม่อันนี้ต้องลุ้นจดสอง
และถ้าสมมุติว่าศาลยังไม่สั่ง มาว่าให้เลื่อน
ประธานสภา ก็คงจะตัดสินใจเองได้ ว่า
ถ้าอยู่ในระหว่างอย่างนี้เลื่อนออกไปก่อน
ผมถึงบอกว่านี่เป็นเป็นข่าวที่จะทำให้การโหวตนายกคลายล็อก
แล้วก็ต้องดูว่าสารรัฐมนูลจะว่ายังไง
แต่ว่าแน่นอนก็มีคนเห็นด้วยคนไม่เห็นด้วยเยอะแยะ
สุดท้ายเนี่ย จะขีดเส้นใต้เรื่องนี้หน่อย
ไปเห็นข่าวเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยเขามีพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ
แด่ผู้มีคุณูปการ ต่อการใช้ภาษาไทยที่ศูนย์วัฒนธรรม
มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมาเป็นประธานมอบ
มีคนได้รางวัลกันเยอะแยะ
หนึ่งในคนที่ได้รางวัลเชิดชูเกียรติเนี่ย
ชื่ออาจารย์ชนทิลาสัตยาวัฒนา

แต่ว่า อาจารย์ปฏิเสธที่จะ ที่จะไม่ไปร่วมงานรับโล่
อาจารย์โพสต์ไว้อย่างนี้
ขอบคุณคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก
ปูชนียบุคคลด้านภาษาไทยปี หกหก
ดิฉันขอน้อมรับการเชิดชูเกียรตินี้
แต่ต้องขออภัยที่ตัดสินใจไม่ไปร่วมงานในวันนี้

ที่หอประชุมศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย

เนื่องจากดิฉันกำลังไว้ทุกข์ให้กับแผ่นดินไทย
ร่วมกับประชาชนส่วนข้างมากของประเทศ
ที่สิทธิและเสียงอันบริสุทธิ์ใจของเขาถูกปล้นชิงไป
โดยคณะบุคคลและองค์กร การเมือง
ที่ล้วนแอบอ้างใช้มาตราหนึ่งหนึ่ง
เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว
ธุรกิจผูกขาดและพวกพ้องอย่างไม่มีความละอายแก่ใจ

ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์ชนทิลาสัตยาวัฒนา
นี่คือขีดเส้นใต้ผิดท้ายของวันนี้ครับ